ขยับต่อมาที่หน้าจอทีวีและข่าวนี้ไม่ชมไม่ได้ฮะ
พระมหาภัยวันเหมือนท่านจะทิ้งดิ่งเหมือนท่านจะนับถอยหลังตัวเองยังไงไม่รู้
รอบนี้เนี่ยออกมาพูดกระทบกระเทียบพระชั้นผู้ใหญ่ระดับสมเด็จเลยฮะ
เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างร้อนแรงล่าสุด
แต่ก่อนหน้านั้นก่อนจะคำว่าล่าสุดเนี่ยมันมีมาเป็นละลอกละลอกละลอกเลย
เรื่องแรกประกาศว่าจะศึกอยู่กลางไลฟ์เลย
เรื่องที่สองคือร้องไห้ร้องไห้บอกใกล้ได้กอดแม่แล้ว
แปลว่าอะไรใกล้ได้ศึกแล้วฮะอนาคตอันใกล้นี้แหละ
แต่ต่อมาพระมหาภัยวันท่านแชร์ข่าวของไทยรัฐนี่แหละ
แชร์ข่าวคือเสนอเปลี่ยนเจ้าวาดวัดสร้อยทอง
มาจากออนไลน์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
คือการแต่งตั้งเสนอเปลี่ยนเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง
แปลว่ารักษาการรูปปัจจุบันนี้หมดสิทธิ์ขึ้น
จะให้รูปใหม่มาเลยมานั่งเก้าอี้เจ้าอาวาสวัดสร้อยทองแทน
ในรายละเอียดนี่คือค่อนข้างละเอียดมากว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่ฮะพอให้รายละเอียดอย่างนี้แล้วเนี่ย
ใครที่เป็นคนที่มีทัศนะเรื่องของการเปลี่ยน
ก็คือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุณีหรือเจ้าคุณทงชัย

ต้องเรียกเจ้าคุณทงชัยเพราะว่าท่านดังมาก

เรื่องของเรื่องทำไมถึงมีมีทัศนะจากเจ้าคุณจากสมเด็จทงชัย
เพราะว่ารักษาการเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเจ้าคุณอุทัย
พระราชปัญญาสุธีเหมือนประหนึ่งว่าท่านไม่สามารถคุมพฤติกรรมสองพศได้
เดี๋ยวจะนำความปัญหามาสู่พุทธศาสนามาสู่วงการสงฆ์
เมื่อเป็นแบบนี้เลยจะมีการเสนอข้ามมาเลยให้รูปอื่นมานั่งเก้าอี้เป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองแทน
พอคนอ่านซึ่งเป็นสิทธิ์รักของรักษาการเจ้าอาวาสอย่างพระมหาภัยวัน
โกรธเลยครับปรี๊ดเลยไม่ใช่เรียกโกรธเรียกว่าปรี๊ดก็แล้วกันพระมหาไพวันอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ
จากนั้นมาพระมหาภัยวันก็เลยพูดเปรียบเปรยกระทบกระเทียบว่าสองพฤติกรรมของสองพศเนี่ยมันไม่ดี
มันไม่ดีมันไม่เหมาะสมหลายอย่างเพราะว่าอะไรเพราะสองพศก็ไม่เคยนั่งเครื่องบินไปดูบอลต่างประเทศ
เพราะสองพศเนี่ยก็ไม่เคยมีวิชาเดรัจฉานวิชา หรือประหนึ่งเป็นเจ้าลัทธิใดๆ และสองพศก็ไม่เคยดูโหรดูดวง หรือไม่เคยปลุกไพ่ยันใด ๆ เห็นภาพ เฮ้ย
พูดแรงนะ ค่ะ พูดแบบนี้เห็นภาพเลย นะฮะไม่เคยทำแบบที่ว่านี้มาเลยแม้แต่ครั้งเดียว สุดท้ายนี้ ชาวเน็ตก็เลยบอกว่าโอ้โห นี่มันคือดับเครื่องชนเลยนะ ครับ
และนี่คือระดับสมเด็จแล้วนะฮะ พระสมเด็จไม่ได้เอ่ยชื่อสักคำเดียวอะ ไม่ได้เอ่ยชื่อสักคำเดียวแต่พอพูดมาเนี่ยเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้ออย่างเงี้ย ค่ะ
จิ๊กซอจิ๊กซอที่ให้มาเนี่ยมันต่อได้ว่าเป็นใคร ขึ้นมาเลยนะฮะ
ไปถามทีมลิเวอร์พูลเขาก็รู้ ไม่ต้องไปถามแฟนเลสเตอร์เลย ไปถามทีมลิเวอร์พูลแมนยูเขาก็รู้ ว่าที่พูดอยู่เนี้ยพูดถึงใคร นี่ไง
ดังนั้นอนาคตมันจะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วหรือเปล่าจากการที่ท่านเนี่ยจะต้องพ้นจากความเป็นพระมานะฮะ
ตามรายงานบอกว่าชาวเน็ตให้กำลังใจพระมหาภัยวันนะเพราะท่านดับเครื่องชนแทบจะวันเว้นวันเลย
ตอนนี้คือชาวเน็ตส่วนใหญ่รักชอบพระมหาภัยวันไม่อยากให้ท่านศึกจากความเป็นพระไป
เพราะว่าท่านถือว่าเป็นนักพูดนักคิดที่เก่งมากท่านอายุน้อยมากนะนี่ประเรียนธรรมเก้าประโยคนะ ใช่ค่ะเก่งมาก
อัจฉริยะจริงๆนะฮะแต่นี่ก็คือเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของพระมหาภัยวันนะครับ
ท่านบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าท่านศึกแล้วนะท่านจะพูดให้หมดเลยเกี่ยวกับมหาเถระสมาคมนะ
จะยิ่งกล้าพูดกว่านี้อีก กล้าพูดกว่านี้อีกและไม่ต้องส่งจดหมาย
เพราะไม่ได้อยู่กำกันกำกับดูแลแล้ว

ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวรอดูนะคะร้อนแรงจริง